เดินงัดประตูลักษณะประตูด้วยกระจกด้วย
ดูซิว่าข้างในห้องตามหอพักต่างมีผู้หญิงอยู่ไหม

ส่องดูและลักษณะที่ทำแบบนี้ไปด้วย
มือหนึ่งขออภัยนะคะช่วยตัวเองไปด้วย
ภาพจากกล้องวงจรปิดจับพฤติการของผู้ชายคนนี้ไว้ได้ชัดเจนเนี่ยค่ะ
เดินด้อมมองตามห้องต่าง
ขอดูกระจกหน่อยซิข้างในเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
แต่ในช่วงเวลานั้นนะคะก็อีกมือนึงปฏิบัติการไปด้วยนะคะ
นี่เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดที่หอพักแห่งหนึ่งนะคะ
ที่ถนนสุขาอุปถัมภ์ตะบนในเมืองอำเภอเมืองอุบลราชธานี
ที่มาที่ไปเนี่ยเจ้าของหอนะเขาบอกว่าประมาณตีหนึ่ง
น้องสาวเห็นผู้ชายมายืนอยู่หน้าห้องก็เลยพิมพ์ไลน์มาบอก
ก็เลยบอกน้องกลับไปบอกว่าโทรไปหาเพื่อนที่อยู่ใกล้ห้องใกล้กันสิ
ให้ช่วยกันดูหน่อยว่าผู้ชายคนนี้ไปทุกห้องหรือรู้จักใครไปอยู่ที่ห้องไหน
พฤติการมาซิว่าเขาทำอะไรอยู่
ระหว่างนั้นตัวเองก็โทรหนึ่งเก้าหนึ่งเลยค่ะบอกพี่กัดตำรวจ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวโทรกลับ
ระหว่างนั้นน้องสาวก็คุยกับเพื่อนเพื่อนก็คอยบอกว่า
มันกำลังแอบดูห้องหนึ่งมันกำลังแอบดูห้องสองอะไรก็ว่ากันไป
คือเขาบอกข่าวกันเองนะคะในหอพัก
แล้วก็อีกหนึ่งข้อความที่เขาบอกกันเองบอกว่า
นอกจากมันดูแล้วเนี่ยอีกมือนึงยังปฏิบัติการด้วย
ช่วยเหลือตัวเองไปด้วยเนี่ยนะคะเราก็มองไปที่หน้าต่าง
มันกำลังพยายามจะเปิดหน้าต่างแล้วสรุปสุดท้ายมันก็เปิดได้ด้วยค่ะ
ห้องหนึ่งนะคะล้วงมือเข้าไปเปิดม่าน
เขาบอกจังหวะนั้นตกใจคนในห้องตกใจร้องกรี๊ด
แล้วก็ตะโกนว่าใคร แม่เรื่องนี้เหมือนละคร
ตำรวจมาพอดีค่ะโอ้โหบอกว่ากำลังจะถึงแล้วให้ใจเย็นเย็น
อย่าวางสายแล้วก็ช่วงเวลานั้นขุกขักขุกขักนะคะ
แต่ไม่กี่วินาทีค่ะ สรุปตำรวจนิดเดียวคลาดกันนิดเดียวมาแล้วนะ
แต่คลาดกันนิดเดียวไม่ทัน ไม่ทันค่ะสวนกันฟุบอย่างนี้เลยนะคะ
ตอนเช้าเจ้าของหอให้ช่างค่ะมาดาวน์โหลดไฟล์กล้องวงจรปิดให้
ก็เห็นภาพทั้งหมดนี่แหละนะคะ
บอกลักษณะหน่อยใส่เสื้อยืดสีดำกางเกงขายาวหัวเกลียนด้วยนะ

สรุปจับไม่ได้แจ้งความก็ทำได้แค่ลงบันทึกประจำวัน
ตำรวจนะคะบอกว่าผู้ชายคนนี้น่าจะเป็นผู้ชายโรคจิตนะคะ
แต่สิ่งที่เขาทำมันไม่ถึงขั้นทำร้ายร่างกาย
ก็เลยไม่สามารถแจ้งความได้
ผู้สื่อข่าวติดต่อไปยังคนที่โพสต์เรื่องราวนี้นะคะ
เป็นชาวอำนาจเจริญบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึก
เลยเก้าเมษายนเรื่องราวเป็นไปตามที่ดิฉันเล่าไปเนี่ยนะคะ
จากนี้ยังบอกด้วยว่าหลังโพสต์ข้อความเรื่องราว
ที่เกิดขึ้นบนเฟซบุ๊กทำให้มีผู้เสียหายรายอื่นอื่น
ที่ถูกทำลักษณะ เดียวกันอีกสองหอพัก เนี่ยค่ะ

ก็ถูกทำแบบนี้เหมือนกันอีกสองหอพัก
มี ภาพกล้อง วงจรปิดเหมือนกันด้วยแต่ เราก็มา
ก็เลยรวบรวมกันเอาหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
ที่ได้ตามหอพักต่างไปอีกครั้งค่ะ
ไปแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนสพเมืองอุบลราชธานี
ช่วงเย็นวันเดียวกันนะคะ
พนักงานสอบสวนก็บอกไม่สามารถทำอะไรได้
ได้แค่เกี่ยวกับเรื่องของอนาจารย์
และบอกให้ย้ายหอพักไปอยู่ที่ที่มีรอปภ.

ทำให้ตัวเองน้อยใจก็เลยช่วยกัน

ตอนนั้นที่หนูรู้สึกว่ามีคนมา
หนูก็เลยบอกให้น้องไปอยู่ข้างหลังห้อง
แล้วก็บอกให้เพื่อนห้องนั้นนะคะ
ช่วยดูให้ว่ามีผู้ชายยืนอยู่จริงหรือเปล่า
ปรากฏว่ามีจริงๆกำลังช่วยตัวเองอยู่
หน้าห้องเลยคือแอบดูพวกหนูอยู่
แล้วก็แล้วตอนนั้นหนูก็รีบโทรแจ้งตำรวจค่ะ
หนูก็เลยไปแจ้งความอีกรอบนึง
ปรากฏว่าเขาก็ให้ลงบันทึกประจำวันไว้อีก
แล้วก็บอกว่ามีอะไรก็ค่อยโทรหาสายตรวจใหม่
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาก็ไม่รับแจ้งความ
แล้วก็ไม่คือชัดขนาดเนี้ยหนูว่าชัดขนาดนี้จะไม่
จะไม่ช่วยเปิดดูอะไรให้หนูหน่อยเหรอ
ประวัติเก่าหรือว่าแบบอะไรอย่างนี้
เพราะชัดขนาดยังไงก็ต้องรู้ชื่อหรือว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
ลักษณะถ้าเขามาอีกให้โทรหาตำรวจอีก
ถ้าเขามาอีกสิบครั้งให้โทรหาตำรวจอีกสิบครั้งเหรอคะ
คือแอบสงสัยเหมือนกันที่บอกว่า

ก็เลยไม่รับแจ้งความแล้วคือต้องต้อง
เขาต้องน้องเขาต้องถูกกระทำก่อนเหรอคะหรือยังไง
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะอยากให้ตำรวจออกมาชี้แจงด้วย
เพราะบางทีหลายครั้งเนี่ยเท่าที่เราเห็นคำชี้แจงของตำรวจก็คือ
เป็นการสื่อสารที่ผิดพลาดเป็นความเข้าใจที่ผิดพลาด
หรือว่าเป็นการตอบคำถามที่ผิดพลาดหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ

ที่ประชาชนโทรไปแจ้งแล้วได้รับคำตอบว่า
เหตุการณ์มันยังไม่เกิดยังไม่ใช่เหตุการณ์ซึ่งหน้า

อันนี้ประชาชนไม่รู้เหมือนกันว่าต้องทำตัวยังไง

แล้วการที่บอกว่าให้ไปอยู่หอพักที่มีรอปภ
คือตำรวจจะออกค่าใช้จ่ายในการย้ายหอให้ไหม

ตำรวจสภ.เมืองอุบลราชธานีนะคะ